คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะว่า
สถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ
ก็ยังคงเป็นที่น่ากังวลกันอยู่มากพอสมควรนะ
ไม่ว่าจะแวดวงไหนวงการไหนแหละ
ก็ต้องกังวลรวมไปถึงวงการบันเทิงของเราเนี่ย

หนึ่งในนั้นก็คือพระเอกลิเกคนดังพี่เอ
ชายาไม่ธรรมดาอื้อหือคนนี้แหละค่ะคุณ
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็คือมีงานแสดงลิเกเนี่ย

ในช่วงนี้พอจะรับงานอีเวนต์ได้แล้ว
ก็รับงานกันเอาไว้เยอะมากนะคะ
อย่างถ้าเกิดว่าอ้าวถ้าโควิดสิบเก้ากลับมาระบาด

ชาวบ้านเอ่ยคนหาเช้ากินข้ามก็จะลำบากอีกครั้ง
ยังไงก็ตามพี่เอก็เลยฝากย้ำฝากเตือนคนไทย
ฝากบอกกาดอย่าตกนะตั้งกาดกันดี

ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
ล้างมือบ่อยนี่ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่เรายังต้องทำกัน

เฉพาะในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านไปอีกนะ

ไปดูคอนเสิร์ตต่างนานาแบบนี้
ก็ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวด้วยจ้า

ของพี่ที่เคลียร์ได้เลยเนี่ยก็
ก็น่าจะเป็นประมาณเดือน

เดี๋ยวเข้าหน้ากระถิ่นแล้วอะไรแล้วครับผม
แต่ตอนนี้นะอยากจะฝากกับทุกคนนะครับ
เวลาที่ไปเที่ยวกันก็เที่ยวกันอย่างระมัดระวัง
เราก็ต้องป้องกันด้วยในตอนนี้นะครับ
อย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจใดทั้งสิ้น

วัยรุ่นเต้นกันต่างจังหวัดเบียดกันนะพี่ นั่นแหละ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราสนุกได้

คุณผู้ชมอันนี้จริงนะสนุกได้แต่เราต้องมีสติมากไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้นะคะเอานี่นี่มาพูดถึงเรื่องลูกสาวกันบ้างดีกว่าน้องแป้งน้องแป้งกำลังอยู่ในวัยแบบว่า
สวยสวยขนาดนี้ต้องมีหนุ่มๆมาจีบแน่เลยเพราะว่านี่พ่อเอชายาเขาก็ห่วงลูกสาวมากนะแต่ตอนนี้น้องแป้งงอนพ่อเอ
จ้ะเพราะว่าไม่มีเวลาให้พี่เอก็เลยบอกกับเราบอกว่าพ่อก็งอนลูกเหมือนกันแหละอ้าว ซะอย่าง นั้นต่างคนต่างงอนจริงๆต่างคนเนี่ยต่างทำงาน อืม อ้าว
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะ
พอพี่แจ๊กกะรีนแอบแซวว่าเอ๊ะ

หรือว่าน้องแป้งจะมีหนุ่มมาตามจีบหรือเปล่า
ไปดูปฏิกิริยาของพี่เอชายา

หวงลูกสาวไม่แพ้พ่อคนไหนในปัตภีอ่า